ปกติแล้วเนี่ยนะคะคุณจุฑารัตน์เมี่ยง คำเนี่ยเราก็จะใช้ใบชะพูใน การห่อเครื่องเคียงใช่ไหม คะ ค่ะ อืมใช่ ค่ะ
แต่ว่าที่จะพาไปชมต่อไปนี้พิเศษมากกว่านั้นเพราะว่าเขาใช้กลีบบัวหลวงค่ะ
ในการห่อเครื่องเคียงก็จะได้ความหอมของดอกบัวแล้วก็ได้เรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
คุณภูริตาบุญมีนุสรจะพาไปชิมกันค่ะ
ดอกบัวหลวงที่ตัดก้านออกเรียบร้อยแล้วนำไปแช่น้ำเย็นปริมาณมากๆ
ใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ
เพื่อป้องกันลมที่จะทำให้ดอกบัวเหี่ยวเร็วและกลีบดำง่าย
เท่านี้ดอกบัวก็จะคงสีสวยงามเหมาะแก่การนำไปสร้างสรรค์เมนูเพื่อสุขภาพแล้วค่ะ
จัดเตรียมเป็นวัตถุดิบพิเศษสำหรับทำเมี่ยงกลีบบัวของร้านรัชดาลุยสวน อาหารเพื่อสุขภาพ
แต่ละวันจะรับดอกบัวหลวง หนึ่งพัน ดอก จากถิ่นขึ้นชื่อเรื่องดอกบัวจังหวัดปทุมธานีค่ะ
เครื่องเคียงของเมี่ยงประกอบไปด้วยมะพร้าวคั่วพริกขี้หนูซอยกุ้งแห้งถั่วลิสงคั่วมะนาวหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าหอมแดงซอยและขิงหั่น
ส่วนน้ำจิ้มเมี่ยงมีทีเด็ดเคล็ดไม่ลับอยู่ที่ส่วนผสมค่ะ เน้นสมุนไพรไทยเป็นหลัก ขิง ข่า ถั่ว กะปิ เพื่อให้น้ำจิ้มเมี่ยงมีรสชาติเปรี้ยว หวาน มันเค็ม และเผ็ดนิดๆ เข้มข้นครบทุกรสชาติค่ะ
และที่เห็นอยู่ตรงทางด้านหน้านี้นะคะ เป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการรับประทานเมี่ยงกลีบบัวนั่นเองค่ะ ก็จะมีเครื่องเคียงสมุนไพรต่างๆ และที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือกลีบของดอกบัวหลวงค่ะ ที่ใช้ในการรับประทานเมี่ยงกลีบบัวนั่นเองค่ะ
ชิมแล้วได้กลิ่นหอมของกลีบดอกบัวอ่อนๆห่อทานรวมกันกับน้ำจิ้มเมี่ยงที่เข้มข้นให้รสชาติกลมกล่อมหอมกลิ่นสมุนไพรกำลังดีเลยค่ะ
วิธีการจัดแต่งแพ็กเกจเมี่ยงกลีบบัวของทางร้าน คือเริ่มจากวางใบชะพลู น้ำจิ้มเมี่ยง และตามด้วยเครื่องเคียงต่างๆ และปิดท้ายด้วยการโรยหน้าด้วยกลีบดอกบัวหลวงให้เต็มกล่อง เพิ่มความสวยงามและน่ารับประทานค่ะ
ซึ่งต่อวันทางร้านขายได้ถึง สองร้อย กล่อง สนนราคาอยู่ที่กล่องละ แปดสิบ บาท
เราจึงอยากมีเมนูที่แปลกแล้วก็ไม่ซ้ำใคร ก็เลยนึกถึงตอนเด็กๆ เคยทานมิ่งกีบบัว คุณยายเคยทำให้ทาน
ก็เลย นำนำไอเดียไอเดียนี้ค่ะกลับขึ้นมาจะช่วยเกี่ยวกับระบบขับถ่าย นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของระบบหัวใจสำหรับผู้สูงอายุอะค่ะ
ใครที่สนใจอยากลิ้มลองความอร่อยของเมี่ยงกลีบบัวอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
ภูริตาบุญมีนุสรณ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน